กับวิธีที่คุณครูเนี่ย
ก้อนผมเด็กคือช่วงนี้มันเปิดเทอม
เด็กบางคนอาจจะผมยาวไม่ได้ตัดผมตามระเบียบ

คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมกับวิธีการแบบนี้

แล้วเขาแบบเอ๊ะอันนี้มันคือการละเมิด

เขาก็โพสต์ในทวิตเตอร์ใช่ไหมคุณ ค่ะใช่
แล้วเขาก็ไปถามเนี่ยบอกว่าสงสารเด็กนะฮะคือ
ทั้งคู่เนี่ยถูกกร่อนลักษณะเป็นแบตเตอเลี่ยนไถติดหนังหัวเลยแล้วไถแค่นั้นเป็นทางตรงๆขึ้นมานะครับคนทวิภาพนี้บอกว่าโกรธทุกครั้งที่เห็นอะไรแบบนี้
เพราะมันคือรากเง่าของความล้มเหลวทั้งหลายในประเทศ
ตราบใดที่คุณยังเห็นสิ่งนี้คุณต้องนับไปอีกสิบปี
จึงจะเห็นประเทศไทยก้าวสู่ความพัฒนา
ถ้าอีกสิบปีข้างหน้ายังเห็นอีกก็นับกันต่อไปอีกสิบปีนะครับ
แล้วก็มีความเห็นแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือ
เห็นด้วยกับการลงโทษเด็กที่ผมยาวแบบนี้
อีกฝ่ายก็บอกก็ไม่เห็นด้วยเพราะมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิในร่างกายของเด็ก
ทำให้อับอายเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
คุณผู้ชมลองส่งมาว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่นะครับ
ถึงเรื่องราวการลงโทษเด็กด้วยการตัดผมแบบนี้
บอกว่ายุคนี้แล้วใครก็รู้ว่าครูไม่มีสิทธิ์ตัดผมเด็ก
เพราะเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบ
ถ้าครูอ่านกฎหมายแล้วบอกว่าเด็กทำผิดระเบียบโรงเรียน
คุณครูควรจะไปอ่านว่าวิธีการลงโทษเด็กทำได้แค่ไหน
ตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการการลงโทษทำได้แค่ว่ากล่าวตักเตือน
ทำทันบนตัดคะแนนความประพฤติให้ทำกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและพักการเรียนเท่านั้น
อันนี้คือวิธีการลงโทษตามระเบียบของกระทรวง
นั่นหมายความว่าการที่ไปตัดผมเด็กเองจึงเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
พอโรงเรียนควรจะตั้งกรรมการสอบสวนด้วย
อันนี้คนที่เขาโพสต์เอาไว้คือในเพจของสายตรงกฎหมายนะครับ
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้
เราควรมีบทลงโทษแบบนี้กับเด็กที่ผมยาวหรือเปล่า

เด็กผู้ชายก็จะโดนแบบนี้แต่ถ้าเด็กผู้หญิงนะคะ
ถ้าเป็นโรงเรียนลักษณะของเรียนรัฐบาลที่ยังให้ตัดเท่าหูอยู่

คือตัดเลยค่ะตัดให้เท่าอย่างนี้เลย
แล้วตอนเย็นเราก็จะต้องไปตัดรอบหัวให้มันเท่ากับที่คุณครูตัดไป
ก็จะสั้นมากเลย ใช่ใช่ใช่ ค่ะ

ทั้งคุณครูและนักเรียนแหละคุณครูอาจจะมีแนวคิดหรือว่าความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็ พูดคุยกันมานะคะอืมครับ